ทุกผู้ชมครับช่วงนี้เนี่ยพริกราคาแพง
ก่อนหน้านี้ได้ยินข่าวเรื่องผักแพงหมูแพงใช่ไหม
ตอนนี้พริกราคาแพงนะฮะในมุมหนึ่งของคนซื้อเนี่ย
ก็อาจจะมองว่าแพง แต่เกษตรกรบอกว่าก็ดีนะ
ก็มีรายได้เพิ่มขึ้น ดีใจเลยฮะช่วงนี้
เกษตรกรชาวสวนพริกนะครับนี่ที่โคราชนะครับทุกผู้ชมครับ
ถามว่าแพงขนาดไหนราคารับซื้อหน้าสวนเนี่ย
ที่เขามาซื้อเนี่ยกิโลกรัมละร้อยกว่าบาทอะ
นี่ฮะล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับกิโลกรัมละร้อยสามสิบบาทนะครับ
สวนพริกเยอะนะครับนี่ฮะพริกสดที่ออกสู่ตลาดเนี่ย
ตอนนี้รีบแบบโอ้โหเด็ดเก็บเกี่ยวกันใหญ่เลยนะฮะ
มีคนมารับซื้อถึงหน้าสวนนะครับกิโลกรัมละร้อยสามสิบก็ตก
ขีดละสิบสามบาท เกษตรกรชาวสวนพริกเนี่ยบอกกับเรานะครับบอกว่าปีนี้พริกราคาสูงตั้งแต่ช่วงต้นฤดูนะครับ ค่ะ
แล้วราคาก็ขยับสูงขึ้นเรื่อยถือว่าเป็นราคาที่สูงขึ้นหลายเท่าตัว
ถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันกับหลายปีที่ผ่านมาอย่างปีที่แล้วเนี่ยนะพริกสดหน้าสวน
ที่พ่อค้าเข้ามารับซื้อเนี่ย กิโลกรัมละสิบหก สิบเจ็ดบาทอะ แต่ตอนนี้กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ ค่ะ
ชาวสวนพริกนี่ยิ้มเลยนะฮะ

เมื่อก่อนมันมันโลเท่าไหรครับ เมื่อก่อนโลแปดสิบ
มันขึ้นเพราะอะไรครับ ก็ฉันก็ไม่รู้มันขึ้นเพราะอะไร
แต่มันก็ราคาดีอะเนาะ แต่มันราคาดีขึ้นตอนช่วงน้ำท่วมน่ะ อ๋อ
น้ำท่วมมามันก็ขึ้นมาเรื่อยๆ จ้ะขึ้น ขึ้นยาวมาเลย ตอนนี้ล่าสุดอยู่ที่โลเท่าไหร่นะครับ
ล่าสุดพริกโลร้อยสามสิบชาวสวนดีมากๆเลยตอนนี้ อ่า
นี่ราคาหน้าสวนนะค่ะไม่รู้ว่าใครไปตลาดราคาพริกเป็นอย่างไรกันบ้าง
นี่พริกแดงจินดานี่นะฮะ ส่วนชาวสวนเนี่ยเขาไม่ได้ดีใจแค่เจ้าของสวนนะฮะ
โบ้งชาวบ้านเนี่ยเขาก็ได้รับค่าจ้างเรื่องการมาเก็บพริกเนี่ย
อันนี้ก็รายได้ดีตามไปด้วยนี่ต้องรีบเก็บกันนะครับ
วันหนึ่งก็ทำรายได้สองสามร้อยนะฮะเพราะว่าราคาเก็บพริกเนี่ยกิโลกรัมหนึ่งก็แปดบาทได้ ค่ะ
คนหนึ่งวันหนึ่งก็ได้หลายกิโลกรัมนะฮะ